คุณผู้ชมฮะช่วยกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของพ่อรองและก็แม่ทุม
รวมถึงให้กำลังใจครอบครัวเขามูลคดีด้วยนะครับ
เพราะว่าข่าวที่ออกมาล่าสุดนี้นะครับก็คือแม่ทุมนั้นเสียชีวิตอย่างสงบแล้วนะฮะ
แล้วก็ทำให้เกิดความเสื่อมในไขสันหลังแล้วก็ในสมอง
แล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับ
ที่แม่ทุมต้องเผชิญกับโรคร้ายนี้มาแปดปีแล้ว
ภายใต้การให้กำลังใจของพ่อรองคุณยุ้ย

รวมถึงคนที่ติดตามข่าวสารด้วยนะฮะ

ทุมได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ
เมื่อช่วงเวลาประมาณตีสองยี่สิบห้านาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
จากการที่ตลอด แปด ปีที่ผ่านมา
ทั้งพ่อรองแล้วก็แม่ทุมครอบครัวเขามูลคดีได้ต่อสู้
แล้วก็ให้กำลังใจแม่ทุมมาโดยตลอดนะครับกับโรคสองโรค
ที่ทำให้แม่ทุมมีอาการป่วยแล้วก็ซุดลงมาตลอดนะครับ
ก็เมื่อคืนนี้ตีสองยี่สิบห้านาทีแม่ทุมจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาล
โดยลูกชายของพ่อรองแล้วก็แม่ทุมนะครับก็คือนายสันเสริญเขามูลคดี
ได้โพสต์รูปแล้วก็ข้อความผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวเขียนข้อความไว้ว่า
นางฟ้าของฉันกลับสู่สวงสวรรค์แล้วนะครับ ทั้งนี้เมื่อสองวันก่อนนะครับ
พ่อรองเขามูลคดีเองก็เพิ่งจะเข้าโรงพยาบาลนะคุณนะ
เนื่องจากมีอาการเกร็งวูบหมดสติที่บ้านพัก
ลูกสาวคือคุณยุ้ยปรัฐมวัลต้องรีบพาส่งโรงพยาบาล
พอพ่อรองหายกลับบ้านได้แค่วันเดียวก็เกิดเรื่องร้ายกับครอบครัวเขามูลคดี
ก็คือข่าวว่าแม่ทุมนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณผู้ชมก็ติดตามเรื่องราวของพ่อรองแม่ทุมมาโดยตลอดนะ
บางคนบอกคือต้นแบบความรักเลย
ใช่ค่ะเป็นรักแท้เป็นรักนิรันดิ์จริง
แล้วก็ตอนที่พระรองออกจากโรงพยาบาลล่าสุดนี่นะคะ
ตอนกลับไปถึงบ้านเนี่ยยังมีให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
คือเหมือนกับคุณหมอก็แนะนำพ่อรองแหละ
ว่าช่วงนี้อาจจะไม่อยากให้ไปเยี่ยมแม่ทุม
เพราะว่าร่างกายของพ่อรองเองก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงด้วย
กลัวว่าถ้าเกิดว่าไปเยี่ยมแม่ทุมแล้ว
คือพ่อรองก็อาจจะได้รับเชื้อจากแม่ทุม
รวมถึงแม่ทุมก็อาจจะได้รับเชื้อจากพ่อรอง
แต่ทีนี้พ่อรองก็มาทราบข่าวร้ายนี้ก่อนนะคะ
ใช่นะครับการจากไปของแม่ทุมนะครับ
ทำให้คนในวงการบันเทิงก็ต่างแสดงความเสียใจนะครับ
เราอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปการสัมภาษณ์พ่อรอง
ซึ่งคุณตั๊กบริบูรณ์ได้โพสต์เอาไว้นะครับ
ตั้งแต่เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
จากการที่มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พ่อรอง
เกี่ยวกับเรื่องราวความรักระหว่างพ่อรองและแม่ทุม
แล้วก็เขียนแคปชั่นไว้นะครับบอกว่า
บูชาความรักพ่อรองและแม่ทุมนะครับ
ขอบคุณจากใจนะพ่อที่ให้หนู
หนูก็คือหมายถึงคุณตั๊กบริบูรณ์นะฮะ
เข้าไปสัมภาษณ์รักพ่อรองนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะฮะก็มีการนำคลิปมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ซึ้งใจมากๆแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้พ่อรองและครอบครัวเขามูลคดีนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเพราะว่าจริงๆเรื่องราวเนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์
กว่านะเกี่ยวกับเรื่องของจุดเริ่มต้นความรัก
ระหว่างพ่อรองและแม่ทุม
คุณผู้ชมฮะฟังครับเพราะว่าเราตัดมาให้คุณผู้ชมได้ฟัง
สักช่วงนาทีหนึ่งนาทีนะครับ
ฟังเสียงแล้วก็ความทราบซึ้งนี้ครับ ชีวิตท่านหมดแล้วสิ่งที่ท่านพูดไว้กับผม
พ่อจะอยู่ยังไง มันมาถึงแล้วเหรอผู้หญิงคนนี้มีรักแท้ให้ฉัน ทุกวินาที พ่อจะรักเขาตลอดไป
จุดเริ่มต้นความรักของพ่อกับแม่เนี่ย

เรามีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มันเก่ง
เวลาเรามีปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันแก้ได้หมด

จับมือเขาก็บอกเฮ้ยไอ้รองบ้าอะไรวะเนี่ย

เราจับมือมาเราแต่งงานกัน

เขาก็พูดแบบคล้ายพูดที่เล่นจริงอะ

ไปก็ไปถึงเขาไปไหว้พ่อไหว้แม่เขาคุย

เราก็บอกว่าผมอยากจะขอทุนแต่งงานครับพ่อ
เขามองหน้าเราคุณมั่นใจได้ไง

จากเฮ้ยไฮเนี่ยกลายเป็นคุณผมเลย
ใจนี่ลงวูบมาอยู่ปลายเท้าเลย

วันที่ใครคนหนึ่งขึ้นไปอยู่บนเมนเผาศพ
นี่นะครับก็คือคำสัญญาของพ่อรอง
ที่มีไว้ต่อคุณพ่อของแม่ทุม
ตั้งแต่วันแรกที่ไปขอแม่ทุมจะแต่งงานนะครับ
คุณผู้ชมฮะพ่อรองเคยให้สัมภาษณ์นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลแม่ทุม
ขณะที่แม่ทุมอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งพ่อรองไปเยี่ยมแม่ทุมเสมอ
และทุกครั้งที่ไปหาแม่ทุมนะ
พ่อรองก็จะบอกประโยคนี้
บอกกับแม่ทุมตลอดบอกว่าพ่อรักแม่นะ
แม่จะต้องอยู่กับพ่อไปนานนะครับ
แม้ว่าในช่วงหลังนะครับที่พ่อรองเปิดเผยอาการ

แล้วก็บอกว่าอาการของแม่ทุมคือ
เมื่อไปเยี่ยมเขาก็ไม่ค่อยจะรับรู้แหละ

เขาก็ได้แต่มองเพดานของเขาไปเรื่อยนะครับ
ว่าโรคนี้มันขึ้นทางสมองซีกซ้ายหรือซีกขวา

แต่ถ้าขึ้นซีกขวามันจะเข้าหัวใจ

พ่อรองบอกว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว
เพราะจริงโรคนี้โรคไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย
หมอเคยบอกว่ารักษาได้แค่สี่ปีเท่านั้นเอง
ยื้อชีวิตได้สี่ปีแต่นี่แม่รองอยู่มาได้แปดปี
แม่ทุมอยู่มาได้แปด แม่ทุมอยู่มาได้แปดปี
แล้วจริงคุณหมอเคยบอกกับพ่อรองตั้งนานแล้ว
ว่าตอนนี้แม่ทุมอยู่ในระยะสุดท้าย

แต่เอาจริงไม่ว่าจะเป็นพ่อรอง

ก็ได้แต่มีความหวังแล้วก็หวังว่าปฏิหารจะเกิดขึ้น
จะทำให้แม่ทุมหายกลับมาเป็นปกตินะคะ

เราได้เห็นว่าตลอดห่วงเวลา

ความรักการดูแลของครอบครัวเขามูลคดี

ใช่นะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ครองคู่กันมาห้าสิบสองปี

เราก็เห็นเรื่องราวความรักของทั้งคู่มาโดยตลอดนะครับ
หลายคนยกย่องเป็นต้นแบบความรักนี่แหละครับ

ศิลปินในวงการบันเทิงก็มีการแสดงความคิดเห็น
ให้กำลังใจต่อครอบครัวเขามูลคดีนะครับ
อย่างคุณธัญญาธัญเรศที่โพสต์ภาพของเธอเอง

แสดงความเสียใจกับครอบครัว
บอกว่าหลับให้สบายนะคะแม่ทุม
ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องทรมานอีกต่อไปแล้วค่ะ

แล้วก็ผู้จัดการละครชื่อดังอย่างคุณเอสุภาชัย
สนิทกับครอบครัวเขามูลคดีมาก
ก็ต่างให้กำลังใจครอบครัวของพ่อรองนะครับ

โทรศัพท์ไปสอบถามคุณยุ้ยปฐมวัล
ลูกสาวของพ่อรองและก็แม่ทุมนะครับ
ซึ่งตอนนี้แน่นอนนะครับตัวลูกสาวเองนะครับ
คุณยุ้ยเองก็กำลังยุ่งกับการเตรียมงานศพของคุณแม่
เพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูในโลกโซเชียลของคุณยุ้ยนะ

โพสต์ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็ดูแลพ่อรอง
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการโพสต์อะไรเลยนะครับ
แม้กระทั่งว่าแม่ทุมเสียชีวิตแล้ว
ตัวคุณยุ้ยเองก็คงดูแลจัดการเรื่องงานศพ

แต่ว่าลูกชายก็คือทางด้านของคุณสันเสริญเป็นคนโพสต์นะครับ
ซึ่งคุณยุ้ยนะฮะก็ยุ่งกับการเตรียมงานศพนะครับ
ให้พี่เอสุภาชัยรับสายจากผู้สิทธิ์ของเราแทน
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเช้าพี่เอสุภาชัยตื่นขึ้นมา
เห็นข้อความมิสคอร์ตอนตีสองห้าสิบห้านาทีจากคุณยุ้ย
ก็เริ่มเอกใจก็เลยโทรกลับไปหาคุณยุ้ย
แล้วก็บอกว่าพี่เอช่วยหาวัดให้หน่อยคือคุณยุ้ยบอกกับพี่เอแบบนี้นะครับ
พี่เอช่วยหาวัดให้หน่อยเท่านั้นเองพี่เอก็ปล่อยโฮออกมาเลยนะฮะ
ซึ่งตรงข้ามกับคุณยุ้ยมากที่คุณยุ้ยยังคงเข้มแข็งมากนะครับ
ส่วนพ่อรองตอนนี้ยังไม่ได้รับสายใครทั้งสิ้นนะครับ
ว่าพ่อรองจะทำใจได้ส่วนหนึ่งแล้ว
แต่ครอบครัวทุกคนก็รู้ว่าพ่อคงเสียใจมาก
ส่วนเรื่องงานศพตั้งใจว่าจะมีพิธีรดน้ำศพวันนี้เลยนะครับ
จากตอนแรกที่มีข่าวว่าจะเป็นที่วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรย่านวัชรพล
ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนสาราสองนะครับ
เรื่องของกำหนดการรายละเอียดมีความชัดเจนออกมานะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีการแจ้งถึงกำหนดการ
สวดพระอภิษฐรรมศพของแม่ทุมเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะจัดขึ้นที่สาราสองวัดพระศรีมหาธาตุบังเขน
วันนี้ค่ะจะมีการรดน้ำศพช่วงสี่โมงเย็น
และหกโมงเย็นก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
ส่วนวันที่แปดถึงสิบเอ็ดกันยายน
ก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งช่วงเย็น
แล้ววันที่ สิบสอง กันยายนเนี่ยนะคะจะมีการสวดพระอภิษฐรรมสองรอบ
รอบแรกก็คือหกโมงครึ่งรอบที่สองก็คือรอบหนึ่งทุ่มนะคะ
และวันที่สิบสามกันยายนก็จะมีพิธีชาปนกิจ
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นนะคะ
คุณผู้ชมฮะถ้าเคยฟังบทสัมภาษณ์ของพ่อรองนะฮะ
บางครั้งพ่อรองก็ให้สัมภาษณ์บอกแบบนี้ครับ
คือทำใจได้ระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าถึงเวลานั้นจริง

คือพ่อรองให้สัมภาษณ์คือพ่อรองพยายามที่จะทำให้เข้มแข็งตลอด
เพื่อส่งกำลังใจให้กับแม่ทุมแล้วก็คนในครอบครัวมาเสมอนะครับ
ตัวพระรองเองตอนนี้ก็เรื่องของสุขภาพหลายคนก็เป็นห่วง
พ่อรองต้องเข้าออกโรงพยาบาลไปหาหมอให้หมอตรวจทุกหกเดือน
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเขามูลคดีนะครับ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของแม่ทุมด้วยนะคะ